มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง พบศพเด็กชายสมบุญบุญยการวัย สิบเอ็ด ปี ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมกลางสวนยางพาราตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
สภาพศพถูกแทงที่คอมีรอยผ่าตั้งแต่หน้าอกถึงสะดือหัวใจและตับหายไป ในที่เกิดเหตุพบซีอุยแซ่อึ้งแรงงานรับจ้างทำสวนชาวจีน
เขาสารภาพระหว่างรดน้ำผักในสวนเด็กชายสมบุญมาขอซื้อผักจึงออกอุบายพาไปในที่ลับตาใช้มือปิดปากปิดจมูกใช้มีดแทงคอจนหลอดลมขาดก่อนผ่าท้องนำหัวใจกับตับใส่กระมังอยู่ในตู้กับข้าวส่วนมีดวางไว้บนฝาตุ่มน้ำ เจ้าหน้าที่เข้าค้นบ้านพบตามคำให้การซีอุยถูกจับดำเนินคดีตำรวจ
รุ่งขึ้นเขาเปลี่ยนคำให้การเป็นยอมรับทุกคดี
ต้องการนำตับและหัวใจของเหยื่อไปกิน
โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาจงใจให้การเท็จ
หรือไม่เข้าใจการซักถามของพนักงานสอบสวนกันแน่
เพราะคำให้การบางช่วงไม่ตรงกับพยานหลักฐาน

ว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าโหดอีกสี่ศพ
ในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์
ขัดแย้งกับความรู้สึกของคนใกล้ชิด
ที่เชื่อว่าซีอุยถูกปรักปรำ
ไม่ใช่ซีอุยเขาไม่ได้ทำหรอก

มีเรื่องนะก็เป็นคนอื่นเขา
มาใส่ไลท์ให้ซีอุยเป็นแบบนี้ไม่

คนก็ไม่เคยเต็มไม่เคยเต็มบ้าน
เราก็มองแล้วมันก็สงสารเขาว่า
คดีฆ่าเด็กชายสมบุญที่จังหวัดระยอง
สารอุทธรพิพากษาประหารชีวิตซีอุย

ก่อนมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศิริราช
ขอนำซีอุยมาทำการศึกษา
เพื่อหาความผิดปกติในมนุษย์
จากนั้นร่างของเขาถูกนำไปแสดง
ที่พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลศิริราช

ถูกนำมาสร้างเป็นละครและภาพยนตร์
นำเสนอให้เห็นถึงพฤติกรรมของฆาตกร

ซีอุยได้รับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คืน

เห็นว่าเมื่อเขาได้ชดใช้ความผิดแล้ว
ร่างก็ไม่ควรนำมาประจานว่าเป็นมนุษย์กินคน

ร่างของซีอุยถูกนำไปชาปนกิจ
ที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรี
ปิดตำนานซีอุยมนุษย์